ไปดูคลิปนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะพอเห็นกันบ้างแล้วแหละ
เพราะว่าแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลมีนักดนตรีเปิดหมวก
ซึ่งเขาก็ตาบอดด้วยนะคะเล่นดนตรีอยู่ในงานประจำปีที่จังหวัดสระบุรี
ปรากฏว่ามีคุณลุงคนนึงก็น่าจะเมาท่าทางดูเมา
ก่อกวนนักดนตรีเปิดหมวกที่เขาตาบอดอะ ครับ
แย่งไมค์มาปรับเสียงลำโพงคือก่อกวนจนแบบเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในงาน
ต้องมาห้ามห้ามก็ไม่ฟังจนต้องสั่งสอนซะหน่อย
เดี๋ยวดูเจ้าหน้าที่เขาสั่งสอนผู้ชายเมาคนนี้ยังไงนะคะ

บ้านค่ะ อืม อ่าก็วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปดูข้อเท็จจริงเรื่องนี้หน่อยนะ
ไปที่บริเวณหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี

ไปถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนวันนั้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ

วันเกิดเหตุมีการจัดงานกาชาติของจังหวัดสระบุรีอยู่
นักร้องในคลิปที่เป็นผู้พิการทางสายตา
คือในไผ่ ที่เขามีเพจไผ่กรรมกรเสียงเพลงคนนี้ฮะ
เล่นดนตรีร้องเพลงเปิดหมวกเป็นวันที่สอง
คืนวันเกิดเหตุเล่นได้ไม่กี่เพลง
ผู้ชายเสื้อขาวซึ่ง บอกว่าเป็นทหารเนี่ยก็เข้ามาก่อกวน
มาปรับเครื่องเสียงแย่งไมค์ร้องเพลง
ไผ่กรรมกรเสียงเพลงต้องประกาศใส่ไมค์ที่ร้องอยู่
บอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แถวนี้ไหมครับ
เนื่องจากเล่นดนตรีไม่ได้เลยมีคนมาก่อกวน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อาสาฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองสระบุรี
ก็มาคุยกับผู้ชายคนนี้ให้หยุดก่อกวนนักดนตรีเปิดหมวก
เนี่ยเขาพูดไม่รู้เรื่องไงเขาบอกแล้วเขาก็ไม่ฟัง ก็เขาก็เมานะแต่เขาก็ยังเดินกลับมาอีกนะเขาห้ามแล้วเขาไม่ฟังเขาจะอยู่ๆแล้วตบ นักร้องบอกว่าผมก็กลัวอย่างหนึ่งกลัวเขาแบบกลัวเขาจะมาจกเอาตังค์ผมหรือเปล่าเพราะผมมองไม่เห็น ยายก็เลยบอกว่า ทีหลังหนูร้องได้สักหน่อยก็เก็บใส่กระเป๋าสิลูก
เพราะเรามองไม่เห็นใช่ไหมล่ะกลัวแบบนี้แหละ
ส่วนคำถามที่ว่าเอาแล้วเจ้าหน้าที่อาสาทำเกินไปไหม
ถึงขั้นต้องไปตบอะไรเขาเนี่ยนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาก็เห็นใจเจ้าหน้าที่อาสานะ
เพราะว่ามาเตือนอยู่สามสี่รอบพูดดีผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมไป
แถมยังด่าเจ้าหน้าที่ด้วยคำหยาบคายมีถมน้ำลายใส่หน้าเจ้าหน้าที่ด้วย
ไม่ยอมกลับนะขับรถวนไปวนมาหลายรอบเวลาที่ถูกไล่ก็กลับมาอีกวนกลับมาอีก
นักร้องเปิดหมวกย้ายที่ร้องหนีก็ตามไปรังความทุกจุด มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เขาพูดดี มีแต่คนเมาแล้ว
ยว ไม่ใช่ว่าพี่เขาจะมาพูดจาโผงผางใส่คนเมาวันนั้นนะ เขาพูดดีเขาพูดดีแล้วเขาก็ไม่ฟังเขาก็ไม่นิ่งแค่อยู่เฉยๆอยู่งั้นอะ เขาพูดตั้งหลายรอบ หนูว่าพี่อสเขาดีเลยแหละ อย่าไปว่าเขานะว่าเขาไม่ดีอย่าอย่าเห็นแค่เพียงแค่แว็บเดียวจากโซเชียลว่าเขาเตะเขาต่อยอะไรพวกนั้นน่ะ แต่ต้องดูดีๆว่าในคลิปนั้นน่ะพี่เขาพูดแล้ว พูดดีแล้วแต่ว่าคนเมาไม่ฟังเขา
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ในไผ่นักร้องเปิดหมวกที่อยู่ในคลิปอะนะคะ ตอนนี้ไปร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ที่พื้นที่จังหวัดนครปฐม
ไผ่ก็บอกทีมข่าวของเราบอกว่าไม่อยากเป็นข่าวเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็แค่ค่ำคืนเดียว
มีหลายครั้งที่เขาเจอคนลักษณะแบบนี้แหละ คนเมาที่มาก่อกวนเห็นว่าเป็นจ่าทหารนี่ในไผ่บอกนะคะ
ก็อาจจะสติไม่ดีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นผ่านแล้วผ่านเลย
เพราะคนสมัยนี้หัวร้อนทำอะไรขาดความยั้งคิด
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับหน่วยงานต้นสังกัดของอาสาฝ่ายปกครองอำเภอเมืองสระบุรีให้ด้วยนะคะ
นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดรู้เรื่องแล้ว
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการสอบถามรู้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็มีทั้งตำรวจมีทั้งอาสาที่ไปห้ามลุงเมาคนนี้นะคะ
ไม่ได้มีแค่ฝ่ายปกครองอย่างเดียวเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่า
ก่อนที่จะไปตบหน้าลุงที่เมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ